ชื่นชมหนุ่มคนนี้กันหน่อย

พอได้คุยไปเรื่อยคือความคิดทัศนคติเขาดี

ดูเป็นเด็กดีเด็กเรียบร้อยอย่างนี้นะ

โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่เขาทำงานอยู่เมื่อวานวัน
เขาทำงาน หก วันไงแล้วก็ หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่ง ครับถึงเสาร์นะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่ไปทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการอย่างเดียวช่วงเวลาพักกลางวันเนี่ยเอาขนมไปขาย เป็นพวกเบเกอรี่ต่างๆ เพื่อนร่วม ครับ อืม
ก็อุดนุนกันเยอะแยะเลยคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหน่อยถือว่า

มาทำงานก็ไม่ได้มาตัวเปล่า
ห่อข้าวมาทานแล้วก็ถือขนมมาขายด้วย

ที่เขาเอาแยมโรรสสตอเบอรี่มาขาย

เป็นช่วงเจรจาค้าขายใช่ไหม

เอามาแค่แยมโรอย่างเดียว
แต่ว่าได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี
ก็เลยบอกว่าผมยังมีอีกอย่างอื่นนะ
เค้กต่างอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เพื่อนก็เรียกว่าสนอกสนใจกัน
หลายคนก็แบบออเดอร์กันมาเตรียมไว้เลย

แล้วเขาก็บอกว่าอุ๊ยเอามาขายแบบนี้เนี่ย
เอารูปมาลงเลยมาลงในไลน์กลุ่มเลย
เดี๋ยวจะได้สั่งกันจะได้สร้างรายได้
หลังเขาก็บอกอีกนะว่าตั้งใจจะหาเงินทุนสักก้อนหนึ่ง
มาขายขนมแบบทำแบรนด์ของตัวเองเลยนะคะ
หลังจากที่ขายมาประมาณปีนึงแล้ว
มีคนสั่งเยอะก็มองว่าเออนี่เป็นช่องทางการสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี
แต่มันติดตรงที่ไม่มีเงินทุนนี่แหละ
พอเขามีงานประจำทำก็เลยคิดว่าเออน่าจะพอเก็บเป็นเงินทุนได้
ถ้าสร้างแบรนด์นะพี่บุ๊กแนะนำชื่อแบรนด์นะ
บอกมา เออ รังใบแดง เอาไหม
เป็นที่จดจำนะ รังใบแดง

น้องหลังเขาก็เลยฝากขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ
คนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับหลัง
แล้วก็ขอย้ำขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งเรื่องของเงินบริจาค

ถ้าอยากจะช่วยผมจริงก็มาซื้อขนมแล้วกัน
อบอุ่นและสนุกดีเหมือนกันนะครับ

ขายมาปีหนึ่งแล้ว

ผสมกับขายหมูย่างด้วยช่วงเช้า

ครับเป็นเป็นเป็นรายได้เสริม
ก็ถ้ามีทุนสักก้อนก็อาจจะเป็นของตัวเองเลย

แบรนด์แล้วก็ขยับขยายส่งเองครับ
ก็ถ้าจะช่วยก็ขอเป็นอุดหนุนขนมอย่างเดียวครับ

เพราะว่าหนึ่งผมทำงานได้สอง ผมเคยอดทนทุกอย่างมาก่อน
ในเมื่อโอกาสมันเข้ามาขอเป็นการอุดหนุนจะดีกว่าครับ

ได้เดินได้ขยายธุรกิจที่ผมฝัน

มากกว่าการมาให้โดยเงินเปล่า ครับ

ความฝันของผมผมอยากได้ราชการครับ
แต่ว่าผมอยากมีธุรกิจของตัวเอง

ได้มีธุรกิจแล้วตัวผมก็ไปทำงานอย่างนี้ครับ

นี่คุณดูสิอายุ
ยี่สิบสาม คิดจะสร้างแบรนด์นี่

น้องเขาก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความฝันมีเป้า

เมื่อกี้คิดชื่อออกนอกจากแบรนด์

ห่วงใยห่วงยา เออนะฮะ

จะใช้ชีวิตต่อไปแบบอย่างปกติ

ตามวิถีของตัวเองแล้วก็จะเตรียม
เก็บเงินเพื่อที่จะไป

ส่วนเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยาก
พบหน้าเหมือนเดิมแล้วไม่โกรธด้วยที่คุณพ่อคุณแม่
ทิ้งไปค่ะส่วนเพื่อนร่วมงาน

ของทางไทยรัฐทีวีเกี่ยวกับข่าวของคุณหลัง
แล้วก็เข้าใจชีวิตของเขา

กับข้าวอาหารการกินมาทานข้าวเที่ยง

เดี๋ยวให้คุณอาริยาให้ซะหน่อยนะฮะ